ป้าเพชรฝังแมวไว้ห้าตัวที่ว่าเขามาปล่อยแล้วไม่ปล่อยเปล่าๆนะคะใส่
ใส่ยาเบื่อให้น้องแมวแล้วก็แม่ของเขาตายดิ้นทุรนทุรายแบบทรมานมากเลยค่ะ
ป้าเพชรมาเห็นตอนเช้าทำใจไม่ได้เลยค่ะ
ป้าเพชรก็เลย รวมๆแม่ค้าคนสองคนมาช่วยกันฝังตรงนี้ล่ะค่ะ
ถ้าทีหลังถ้าไม่รักเขาก็ไปปล่อยวัดหรือไปปล่อยที่ไหนก็ได้นะคะ
อย่านี่แหละค่ะที่ฝังป้าที่แหละค่ะป้าสงสารเขามากเลย
คนที่ฆ่าเขาก็ขอให้โดนฆ่ากลับไปเหมือนกันค่ะ
ป้าไม่แรงนะคะพูดเรื่องจริงค่ะ